คุณผู้ชมช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะนะคะ

มีพัสดุมาส่งที่บ้านผู้หญิงคนหนึ่งจ่าหน้าถึงลูกชาย

แล้วพอรับเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
อยู่มีผู้ชายจากไหนไม่รู้ว่ากรวนเข้ามา

จับกลุ่มเลยแล้วบอกว่ารู้ไหมว่ามีอะไรอยู่ข้างใน

เปิดออกมาเท่านั้นนะคะยาไอซ์ก็มียาอีก็มา
แล้วประเด็นคือผู้หญิงคนนี้มีลูกชายเป็นตำรวจ
ยศถึงพันธุ์ตำรวจโท

ตกลงแล้วแม่ตำรวจค้ายาเหรอ
ยาเสพติดมันส่งพัสดุแบบนี้เหรอ?
ส่งมาเป็นแบบพัสดุมาดื้ออย่างนี้เลย
แล้วดูสิคะไม่น้อยเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดเนี่ยบุกจับนางประชุมมากบุญอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ของพันธุ์ตำรวจโทพิเชษเสาแบน
สารวัตรกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวซึ่งเรื่องนี้แชร์ต่อกันในโลกโซเชียลเยอะมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่บ้านของนางประชุมเลยนะคะอยู่ในอำเภอพยุหะคีรี
จังหวัดนครสวรรค์ไปถามเล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างละเอียด
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับนางประชุมเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่ถูกจับเนี่ยนะเธออยู่กับสามีสามีเนี่ยป่วยหลังเข้ารับการผ่าตัดสมองจากการประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อหลายปีก่อน
แล้วอยู่มีบุรุษปรายศนีย์มาส่งพัสดุที่บ้านเขาก็เรียกเธอเป็นเจ้าของบ้านก็ออกไปรับ
พัสดุเนี่ยต้นทางมาจากพนมทวนแซ่หวาง อ่ามีเบอร์โทรด้วยนะ คนชื่อนี้
แล้วจ่าหน้าว่าส่งถึงชื่อลูกชายของเธอ พอเซ็นชื่อรับพัสดุปุ๊บ
ยังไม่ทันจะได้ก้าวเท้าเข้าบ้านเลยนะคะกลุ่มคนเป็นสิบเลย
อ้างตัวเป็นตำรวจเข้ามาล้อมเธอแล้วถามเลยว่าพัสดุอะไร
รู้ไหมว่ามียาอยู่ในนั้นเธอบอกงงมาก
ใครมาจากไหนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วมาบอกว่ามียาอะไรยังไงไม่เข้าใจ
พยายามจะโทรศัพท์ไปหาผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยตรวจสอบก็ทำไม่ได้
เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ยึดโทรศัพท์เธอไปแล้วก็บอกบังคับให้เธอเปิดกล่องพัสดุออกมาให้ดู
พอเปิดไปเท่านั้นแหละค่ะยาเสพติดเพียบเลยครับ
เธอบอกเธอไม่รู้เลยว่าเป็นยาอะไรเห็นแต่เป็นซองขาว
กลุ่มคนที่มาล้อมเธอไว้ก็บอกว่าเนี่ยยาไอซ์ห้าสิบกรัมแล้วก็ยาอีอีกกว่าห้าสิบเม็ด มีพัสดุมาครับ บอกอ่าพิเชษสาวแบนเป็นไรกันเราบอกเป็นลูก นายพิเชษสาวแบนเราบอกเป็นลูก
โงกดูเลยยังพูดกับปรายศนีย์ไอ้ปรายศนีย์มันก็ไม่ได้ฟังหรอก แต่คราวนี้พอนั้นปุ๊บมันไวเกินแล้ว
เราจะโทรหาให้ผู้ใหญ่มารอให้เปิดผู้ใหญ่มาก็ไม่รอเปิดกันก่อน

เราบอกแล้วงั้นก็ส่งกันมั่วที่เกียรติใครก็ส่งที่ต้นตอไม่จับ
มาจับปลายทางอย่างเดียวอะ ต้องหาตัวต้นตอมาให้เราเราไม่ยอมหรอก
ประชุมบอกว่าก่อนที่จะได้กล่องพัสดุกล่องนี้นะครับที่เป็นเรื่องเนี่ย
ที่ผ่านมาเคยมีกล่องพัสดุส่งมานะครับมีจดหมายจากทางปรายศนีย์ในท้องที่แจ้งให้ไปรับที่ที่ทำการปรายศนีย์
แต่ว่าเธอไม่สะดวกเธอก็เลยไม่ได้ไปรับ
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับบอกว่าขอให้ตรวจสอบได้เลย
ตรวจสอบประวัติคนในครอบครัวได้หมดเลยตรวจสอบบัญชีธนาคารก็ได้
แล้วที่สำคัญก็คือลูกชายของเธอเป็นตำรวจ
พิเชษเสาแบนที่พัสดุส่งมาถึงเนี่ย
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ติดต่อถามไปนะครับพันตำรวจโทพิเชษเสาแบน
ลูกชายของนางประชุมบอกว่าที่แม่ของเขาถูกจับเป็นเรื่องจริง
ค่ะ โดยแม่โทรศัพท์มาบอกว่าถูกตำรวจจับ
ตอนนั้นเขาอยู่ที่กรุงเทพ และขอชี้แจงและขอความเป็นธรรมว่า
เรื่องนี้มันเกิดจากขบวนการค้ายาเสพติดกลั่นแกล้งและจ้องทำร้ายเข้ามาโดยตลอด
เนื่องจากก่อนหน้านี้ตอนนี้อยู่ตำรวจท่องเที่ยว
แต่ก่อนหน้านี้สารวัตรพิเชษบอกว่าเคยอยู่ที่ กองบังคับการ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกภูทรภาคหกก็เหนือตอนล่างกลางตอนบน
ก็พื้นที่นี้แหละ พื้นที่นครสวรรค์นี่ด้วย
กวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดมาตลอดนะแล้วก็ถูกร้องเรียนมาตลอด
จนตอนนี้ต้องย้ายไปเป็นสารวัตรธุรการตำรวจท่องเที่ยว

อยากขอความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวด้วยเขาเป็นตำรวจ
เขาจะทำแบบนี้ทำไมแล้วถ้าเขาจะเป็นแก๊งค้ายาจริง
เขาจะส่งทางพัสดุปรายศนีย์แบบนี้หรือ จะส่งให้จับกันง่ายแบบนี้เลยเหรอ
แล้วจะจ่าหน้าถึงตัวเองเลยเหรอพิเชษเสาแบนอย่างนี้นะครับโดยขณะนี้หลังจากแม่ถูกจับกลุ่มแบบนี้นะครับ
แม่เนี่ยถูกสอบสวนเบื้องต้นที่บ้านไม่ได้ถูกควบคุมตัวไป
ของกลางถูกยึดไปที่สพท้องที่ในการดำเนินคดีต่อถ้ามีหมายเรียกอะไรมายืนยันว่า
แม่แล้วก็คนในครอบครัวก็พร้อมจะไปให้ปากคำกับตำรวจ ส่วนผู้บังคับบัญชาของทางพันตำรวจโทพิเชษฐ์ณขณะนี้
ก็ได้สั่งให้ทำหนังสือชี้แจงเป็นรายงานไปแล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ก็เดี๋ยวเวลาตรวจสอบเพิ่มเติมให้ ดูแล้วมันก็อาจจะต้องมีสิ่งที่ต้องเอากันให้ชัดนะ ใช่ค่ะ
ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมค่ะ